คุณผู้ชมครับสิ้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ก็จะครบกำหนดที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้ทำพินัยกรรมในการมอบสรีรสังขารให้กับคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำไปศึกษาหาความรู้นะครับ
หลังจากนั้นจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีพระราชทานเพลิงสุริยสังขารของหลวงพ่อคูณ
พร้อมกับอาจารย์ใหญ่ท่านอื่นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้า
ซึ่งพิธีพระชธานเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนั้น
ทุกอย่างจะเป็นไปตามพิธีกรรมโบราณแล้วก็ตามพินัยกรรมที่หลวงพระคุณท่านได้ทำเอาไว้นะครับ

กลุ่มชาติพันธุ์ไทยส่วนใหญ่เมื่อมี พระเกจิที่มีชื่อเสียงพระเกจิ
เมื่อมรณภาพสละร่างแล้ว
มักจะ ทำพิธีชาวพนกิจโดย การสร้าง นกหัสดีลิงเทินบุษบก
ขนบธรรมเนียมประเพณีนี้นำมาสู่การออกแบบเมนลอย
ในงานพระราชทานเพลิงพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
เป็นนกหัสดีลิงเทินบุษบกและก่อนพระราชทานเพลิง
จะมีขบวนนางศรีดามาประกอบพิธีกรรมฆ่านกหัสดีลิงตามตำนาน
และเผานกไปพร้อมกับสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
เพื่อให้ถูกต้องตามพิธีกรรมโบราณของกลุ่มชาติภัณฑ์ไทย
คณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ยังได้ออกตามหานางศรีดาผู้ฆ่านกหัสดีลิงตามตำนาน
จนพบว่ามีผู้สืบเชื้อสายนางศรีดาอาศัยอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี
ในขบวนโบราณจะต้องมีนางศรีดาแต่งชุดแบบนักรบโบราณ

เพราะอาวุธของนางสีดาคือแผงสอนธนู
ยิงไปใส่นกหัสดีลิง แล้วนกหัสดีลิงนั้นก็ตาย
แล้วก็จะมีกระบวนแห่มีแค้น

จะมีแคนมีการไล่ลำมีอะไร
แล้วก็จะตามด้วยขบวนแห่ซึ่งเป็นขบวนแห่เครื่องคายส่งสวรรค์
ส่งหลวงพ่อสู่สวรรค์ก็จะตามมา
ซึ่งน่าจะมีคน สี่ร้อยห้าร้อย คนเป็นขบวน
เพื่อทำให้ภาพดูยิ่งใหญ่แต่ดูเรียบง่าย

กหัสดีลิงที่จัดสร้างเพื่อรองรับบุษบก
บรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ

เพราะทำด้วยกระดาษโทนสีขาว
เพื่อสื่อถึงความเรียบง่ายสมเกียรติ

เหมือนเป็นการส่งดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์
ยกเว้นส่วนบนยอดฉัดนกหัสดีลิง
จะเป็นสีทองพร้อมสร้างกลไกให้นก
สามารถเคลื่อนไหวส่วนต่างๆได้
ส่วนฐานจะสร้างเป็นรูปแปดเหลี่ยม
ความกว้าง สิบหก เมตร สูง สาม ชั้น

สูง ยี่สิบสอง เมตร หกสิบ เซนติเมตร
หรือเทียบเท่าตึกสูง ห้า ชั้น
บริเวณราวบันไดสี่ด้านในแต่ละชั้น
ประดับตกแต่งด้วยงานปั้นพญานาคหนึ่งเซียน
พร้อมประดับตกแต่งด้วยสัตว์หิมพานสีขาวทั้งสี่ทิศ
เพื่อให้บรรยากาศเหมือนอยู่บนเขาพระสุเมน
เมนลอยนกหัสดีลิงโทนสีขาวนี้
จะจัดสร้างขึ้นภายในพื้นที่พุทธมณฑลอีสาน
ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
ต้องมีร่างทรงร่างทรงเรียกเจ้าพ่อเสือ
ซึ่งเป็นร่างทรงที่คนโคราช
ศิษยานุศิษย์ส่วนใหญ่ให้ความเคารพนับถือ
และท่านก็ให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อด้วย
ท่านก็มาชี้จุดในความรู้สึกส่วนตัวผมว่าดี
ที่ทำให้ศิษยานุศิษย์ญาติญาติ มีความสบายใจ
ไม่ใช่เราอยากจะเผาที่ไหนก็ได้
เราอยากทำที่ไหนก็ได้ตามอำเภอใจของมาลัย
ก็มีชื่อเป็นผู้ถือพินัยกรรมอยู่แล้ว

ท่านอธิการบดีบอกว่าแล้วแต่
เอาให้คนโคราชสบายใจเอาให้ศิษยานุศิษย์สบายใจ
กว่า สอง ปีที่ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน

และพระราชทานเพลิงเป็นไปตามพินัยกรรม
ในพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณนั้นเนี่ยท่านระบุว่าไม่ให้ขอพระราชทานเพลิงเป็นกรณีพิเศษ
แต่เนื่องจากครูใหญ่ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น
เราได้มีการขอพระราชทานเพลิงมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
เพราะฉะนั้น ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็จะได้มีการขอพระราชทานเพลิงครูใหญ่
ซึ่งจะมีทั้งหมดครูใหญ่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ร่างนะครับหลวงพ่อคูณก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
ทุกอย่างเราก็เดินไปตามสิ่งที่ระบุไว้ในพินัยกรรม
แล้วก็เมนตรงนี้ก็จะเป็นเมนชั่วคราวของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
ตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรมครับ
พิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพัน

คณะแพทยศาสตร์และศิษยานุสิต
จะนำอัฐิไปลอยอังคารลงสู่แม่น้ำโขง

ตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ขั้นตอนแล้วก็รายละเอียดต่างนะครับ

พิธีพระราชทานเพลิงศิลสังขารของหลวงพ่อคูณ

ก็ติดตามความคืบหน้ากันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ